ครั้งแรกที่คุณก๊อฟเขาออกมาออกงาน
คนก็ไปถามเกี่ยว กับเรื่องที่เกิด ขึ้น เมื่อบ่ายนี้เอง

ก๊อฟพิชยะนี่แหละเป็นตัวแปรตัว

เขาบอกว่าส่วนใหญ่คนก็ให้กำลังใจ

เป็นคนที่ก๊อฟรักน้องก๊อฟบอกอย่างนี้นะครับ
อยากอยู่ข้างไม่เคยบอกว่าต้องทำอะไรน้องโตแล้ว
ก๊อฟว่าก๊อฟไม่ใช่ตัวแปรนะ
น้องมีผู้ใหญ่มีเพื่อนในวงการที่คอยให้คำปรึกษาอยู่แล้ว
สำหรับกรณีที่พูดว่าหลังจากคบก๊อฟเนี่ย
ทำให้น้องขวัญเนี่ยเปลี่ยนไปหรือเปล่า
จุดไหนที่น้องสบายใจน้องก็อยากอยู่ตรงนั้น
คนเรามันสบายใจจะอยากจะอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
ก๊อฟก็พูดถูกเรื่องครอบครัวขวัญมีมาปรึกษาเปล่า
เรื่องนี้ผมขอเลี่ยงนะฮะจะไม่ตอบเลี่ยงที่จะตอบดีกว่า
เคยเข้าไปคุยกับแม่บ้างหรือเปล่าก็บอกว่าตอนมีประเด็น
ก็เข้าไปหาและเข้าไปหลายครั้งจริงคุยกันจริงจังครั้งเดียว
หลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยมีหลายครั้งที่ก๊อฟพยายามเข้าไป
ส่วนที่ตัวไม่ติดนะฮะตัวไม่ติดก๊อฟก็ไม่ทราบ
ก๊อฟทำหน้าที่ของก๊อฟและดูแลน้องให้ดีที่สุด
ไม่ได้รวยล้นฟ้าเอ๊ะคล้ายกับกัดนะหนู

หรือแบบว่าบางทีเหมือนกับถ้าพี่แปลความหมายแบบ
ชาวบ้านชาวบ้านคงเขาคงอยากจะได้ลูกเขยรวย
แล้วเธอไม่ได้รวยมากหรือเปล่าอีก๊อฟนึกออกไหม
ไม่ได้รวยแล้วบ้างแองจี้ทำไมเธอกัดฟันอย่างนั้นแองจี้

แต่จะอยู่ข้างน้องไม่ว่าจะแย่หรือจะทำไมมันยาวจังเลยเธอ
นะฮะจะยิ้มนะเขาก็ว่าอย่างนั้น อีกโอ้ ยาวมาก อีกหน้าหนึ่ง
สำหรับเรื่อง ก็สัมภาษณ์ตั้งแต่แบบปิด
ที่ผ่านมาผมให้เกียรติแม่มาตลอดหลังจากผมกลับมาก็คบกับขวัญ
ก็คิดว่าไม่ได้มีอะไรเสียหายพยายามชวนกันไปทำเรื่องดีนะ
ไม่เคยชวนไปทำอะไรที่ผิดส่วนการที่คนไปตีความว่าขวัญไม่กลับบ้าน
เพราะอยู่กับผมขอให้เป็นคำตอบเดียวกับขวัญดีกว่า
และย้ำว่าถ้าคนเรามีพื้นที่ที่สบายใจมันก็อยากจะอยู่ตรงนั้นแหละ
สำหรับเรื่องเลขที่บัญชีก๊อฟล่ะก็ใช้ไลน์ผม
ถ้าเป็นอะไรผมต้องซัพพอร์ตน้องได้ที่จะช่วยเต็มที่
สรุปคำถามคือยายขวัญท้องหรือเปล่า เออ
สรุปขวัญท้องหรือเปล่า นะส่วนเรื่องท้องที่พูดคุมเครือก็บอกว่า
คงต้องไปถามคนปล่อยข่าวแล้วล่ะ แต่คิดว่าตอนนั้น
น้องสัมภาษณ์แล้วคงหนักสำหรับน้องมากดีที่มีพี่เตือนสติเอาไว้
และยืนยันว่าขวัญไม่ได้ท้องอะไรที่อยู่ในโซเชียลหลายเว็บ
หลายที่ที่เกาะกระแสเพื่อดึงคนเข้าไป
รับรองว่าขวัญไม่ได้ท้องหลังจากนี้จะเข้าไปคุยกับคุณนายแม่ไหม
อยากให้ทุกอย่างสงบก่อนอยากให้ขวัญเคลียร์ก่อนกลับที่บ้าน
เมื่อถามว่าให้คำปรึกษาอะไรบ้างก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันที่แย่สุด
ก็ยังจะอยู่ข้างขวัญตลอดนะก๊อฟบอกกับขวัญว่าครอบครัวสำคัญ
และก็ไม่อยากให้เป็นอะไรแบบนี้อยากจะบอกอะไรกับแม่ก่อน
กับสิ่งที่เราเข้าใจผิดไหม คำถามนี้ไม่ตอบแล้วพอแล้ว
อยากจะพูดอะไรกับบ้านเขาไหมไม่พูดให้กำลังใจอย่างเดียวพอแล้ว
การคบครั้งนี้จะแต่งงานไหม เราคุยกันเรื่องอนาคตกันก่อน
กันปกติแต่ตอนนี้ขอเป็นเรื่องส่วนตัวของเราดีกว่า
ขอให้เรื่องเผาไปก่อนยังไงผมไม่ทิ้งน้องแน่นอน
ต่อไปมีคนรายงานว่าลูกแก้วอันฟอโลน้องขวัญแล้ว
นะคะ อ๋อเหรอ ฉันว่านางเป็นโรคเออไม่เอาเดี๋ยวกูโดนด่า ในไอจี

โรคจวดอ๋อโรคจวดเป็นโรคจวด อ๋อโรคใจโรคจวดนะคะ เออ
ต่อไปทำไมคุณจะมาเงียบคะ

ไม่แต่ก็สงสารไอ้ขวัญมันเนาะ

เห็นไหมมันทำงานตั้งแต่เด็กพี่เมื่อก่อนเนี่ย

แต่เราเจอมันอาจจะสักสิบกว่าแล้วอะ

ข่าวมันออกมาคนรู้หมดทั้งประเทศเลยอะ

ถ้าแม่ไม่ลงไอจีก็ ไม่เป็นเรื่องหรอกเนาะตรง จุดเกิดเหตุคือคุณคุณในแม่เนี่ยเนาะมันขัดแย้ง มันขัด มันขัดแย้ง ไปหมด ถูก อะเจ๊ เออ